สัปดาห์ที่ผ่านมาจำกันได้ดิฉันหายหน้าหายตาไปเลย

ทางรายการของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงเลย
จากท่านเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้งประเทศพม่านะคะ
ให้เราเข้าไปเยี่ยมชมในธรรมเนียบของท่าน

เคยได้รับรางวัลเรื่องราวเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมดีเด่นมาแล้วด้วย
น่าสนใจมากไปติดตามกันเลยค่ะ

วันนี้ใบตองได้รับเกียรติจากท่านเอกอัครราชทูตไทย
ณกรุงย่างกุ้งประเทศพม่าและภริยา
เปิดให้เข้าเยี่ยมชมธรรมเนียบเอกอัครราชทูต

และเป็นอาคารเก่าแก่ที่มีประวัติความเป็นมามากมาย
และยังเคยได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่น
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาแล้วอีกด้วย
เข้าไปชมความสวยงามด้านในธรรมเนียบพร้อมๆกันเลยค่ะ

สวัสดีท่านทูตและภริยาท่านทูตนะคะ
วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้มีโอกาสเข้ามาดูในทำเนียบ
สวยงามมากๆตั้งแต่ประตูทางเข้าเลย
วันนี้ขออนุญาตให้ท่านทูตและท่านภรรยา
พาชมทำเนียบสวยๆได้ไหมคะ
เห็นว่าเคยได้รับรางวัลมาด้วย

ทางรัฐบาลไทยได้ซื้อมาจากนักธุรกิจชาวอังกฤษ
เมื่อสมัยที่มีการสถาปนาทางการทูต

ซึ่งเป็นบ้านอังกฤษสไตล์ทิวดอร์
โดยซื้อมาในราคาประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ

ก็ไม่สามารถประเมินราคาได้แล้วล่ะค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะพยายามจัดบ้านเราเนี่ย

แล้วก็ก็เอาไอ้ ภาพเขียนภาพวาดอะไร
ที่เราเก็บสะสมในส่วนตัวของเราเองเนี่ย
เวลาเราย้ายไปไหนเราก็จะเราก็จะเอา มาจัดแสดง
เพื่อให้ คนต่างชาติเวลามาเขาจะได้เห็นว่า ค่ะ
นี่บ้านมันมี character

หรือไม่ก็เป็นของที่เป็นเครื่องเบญจรงค์อะไรต่างๆ

มีความรู้สึกว่ามันจะได้บอกตัวตนของเรา

ว่าภาพนี้เราได้มายังไงอะไร ต่างๆแล้วมันก็จะทำให้ ค่ะ

หลังจากเดินทางเข้าไปในธรรมเนียบแล้ว

ผสมผสานทั้งความเป็นไทยโมเดิร์น
และศิลปะพื้นเมืองของพม่าได้อย่างลงตัวมากๆ
อีกตัวอย่างหนึ่ง ที่ กับท่านทูตเราก็ไปเลือก runner นะคะ ปูกลาง ค่ะ อ๋อ
รับแขก ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากมือ โดย โดยทอมือ จากรัฐฉาน ค่ะ อืม ทอมือ ค่ะ
แต่หลักๆก็คือเราจะใช้ของไทย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูห้องข้างบนค่ะค่ะ
ซึ่ง พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานเลี้ยงกับ ประธานาธิบดีอูวินหม่อง
แล้วก็นายกรัฐมนตรีเนวินเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม เดี๋ยวตามขึ้นไปดูข้างบน ค่ะได้ค่ะ
และที่ธรรมเนียบแห่งนี้ในแต่ละมุมแต่ละห้อง
ก็จะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากมาย
ทั้งรูปภาพและเรื่องราวความสัมพันธ์อันดี
ระหว่างประเทศไทยและประเทศพม่าที่ยาวนานนับร้อยปี
ตรงห้องนี้นะครับ เราเคยดูในเอกสารประวัติศาสตร์ หนังสือประวัติศาสตร์เนี่ย ค่ะ
เราก็คิดว่าตรงนี้คือจุดที่ ท่านพระราชทานเหรียญ
ให้กับประธานาธิบดี เมียนมาแล้วก็นายกรัฐมนตรีสมัยก่อน ค่ะ
เหนือจากการตกแต่งธรรมเนียบที่มีสไตล์และเอกลักษณ์เฉพาะตัวของท่านทูตและภริยาแล้ว
อีกหนึ่งหัวใจหลักของทำเนียบแห่งนี้ก็คือห้องจัดเลี้ยงรับรองและส่วนของห้องครัวนั่นเองค่ะ
อีกหนึ่งหัวใจหลักค่ะของทำเนียบก็คือโซนจัดเลี้ยงเรื่องของอาหารในครัวอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่ค่ะพี่ก็ มี แม่แม่ครัวประจำทำเนียบทูตไทย นะคะ ค่ะ
เราสองคนจะคุยกันก่อนว่าแขกกลุ่มนี้เราจะเรียนอะไรเป็นพิเศษแล้วพี่ก็จะมาคุยกับแม่ครัวคุยเรื่องเมนู
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตบุกในครัวหน่อยนะคะ

ค่ะ ค่ะ อย่าง เมนูวันนี้เนี่ยพี่จะมีของท้องถิ่นเสิร์ฟผสมกับเมนูอาหารไทย นะคะ ค่ะ
อันดับแรกก็จะเป็นยำใบชายำใบชา นี่เป็นของพม่า จีนโมฮิงกาของ พม่า แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้าวผัดมันกุ้งทานกับไข่ตุ๋น อืม อ๋ออ๋อ
ทั้งหมดนี้คือความงดงามของธรรมเนียบเอกอัครราชทูตไทยในกรุงย่างกุ้ง
ที่มีความอบอุ่นมีการตกแต่งด้วยศิลปะหลากหลายรูปแบบ
ซึ่งมีคุณค่าทางสถาปัตยกรรมและประวัติศาสตร์
นอกจากนี้ใบตองยังได้อิ่มท้องกับอาหารอร่อย
ผสมผสานระหว่างความเป็นไทยและพม่าได้อย่างลงตัวสุด
ส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือการต้อนรับที่แสนจะอบอุ่น
จากท่านทูตและภริยาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ
ต้องบอกว่าน้อยคนมากที่จะได้มาเห็นในมุมต่างๆ
ซึ่งบรรยากาศภายในบ้านอบอุ่นมากจริงค่ะ
วันนี้ขอบคุณท่านทูตและก็มาดา มมากๆนะคะยินดีครับ
ที่ให้เกียรติกับทางไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
โอกาสหน้าเดี๋ยวขอรับประทานอาหารใหม่อีกรอบนะคะ